ที่มีส่วนผสมของอะไรบางอย่าง
ที่มันทำให้นักศึกษาที่เขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์

พอกินไปแล้วเนี่ยมันเวียนหัว

เยลลี่เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้
มีคนเอาเยลลี่ชนิดนี้มาพูดคุยกันบ้างแล้ว
มีคนเอามาแฉกันบ้างแล้วมาแจกแจงรายละเอียดกันบ้างแล้วนะคะ

แต่พูดถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้กันก่อน
หน้าตามันก็ดูน่ากินนะ
เนี่ยค่ะเรื่องนี้คือเกิดมาจากนักศึกษาฝึกงานสาวคนหนึ่งโพสต์เรื่องราว
ที่เธอไปรับประทานอาหารกับรุ่นพี่
แล้วเขาก็บอกว่ามีดารานุ่มตัวย่อฟอร์ฟันร่วมโต๊ะด้วย
ช่วงเวลาหนึ่งดารานุ่มยื่นเยลลี่หน้าตาลักษณะเมื่อสักครู่นี้ให้กิน
พอกินไปแล้วรู้สึกว่าเวียนหัวใจเต้นแรงคลื่นไส้
จนต้องขอตัวไปโรงพยาบาล
มีการตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมนะคะว่ามันเป็นการมอมยาหรือเปล่า
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะหน้าร้านอาหารในวันเกิดเหตุ
จะเห็นว่าน้องนักศึกษาฝึกงานอยู่ในลูกศรที่ระบุว่าเป็นผู้เสียหาย
แล้วก็รุ่นพี่ที่มาด้วยเนี่ยลงไปนะคะแล้วก็เดินเข้าไปในร้านอาหารด้วยกัน
มากับรถคันนี้แหละรถเก๋งคันใหญ่สีขาว
หลังจากนั้นรถคันนี้ก็ออกไป
ทีมข่าวของเราค่ะไปที่ร้านอาหารแห่งนี้เหมือนกันนะคะ
ไปสำรวจมันเป็นอะไรยังไงเนี่ยนะคะมีหลายโต๊ะเหมือนกัน
แล้วก็ไปดูภาพกล้องวงจรปิดก็ไปเจอภาพนี้แหละค่ะ
ข้อมูลเนี่ยเธอเล่าให้ฟังแบบนี้เนี่ยนะคะ
ภายหลังจากที่กินไปประมาณครึ่งชั่วโมง
มึนหัวเวียนศีรษะคล้ายจะหมดสติ
ผู้เสียหายน้องฝึกงานเนี่ยนะก็เลยให้รุ่นพี่ที่มาด้วย
เรียกรถพยาบาลให้แต่รุ่นพี่ไม่เรียกให้ค่ะ
คือน่าจะเป็นความคิดที่คิดว่าไม่น่าจะหนักหนาอะไรมาก
ก็เลยเรียกแกรป เรียกแกรปแล้วเธอก็ไม่รู้ด้วย
ตอนนั้นเธอคือเวียนหัวมากนะคะ
ไม่ทราบว่ารุ่นพี่ปักหมุดให้ที่ไหนก็ไม่รู้
แต่อย่างไรก็ตามพอเธอขึ้นไปบนแกรปแล้ว
เธอบอกว่าพี่พาหนูไปหาหมอหน่อย
แล้วสรุปสุดท้ายแกรปพาเธอไปส่งที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์แปดนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะโทรศัพท์ไปสอบถามผู้เสียหาย
ก็คือน้องนักศึกษาฝึกงานนี่นะคะ
ภายหลังจากที่ดาราที่ถูกอ้างถึงที่บอกว่าเป็นตัวย่อฟอฟันเนี่ยนะ

ผ่านทางรายการทีวีช่องหนึ่งเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะคะ
โดยเจ้าตัวก็คือน้องคนนี้เขายืนยันนะคะ
ว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามโพสต์ค่ะพี่
เพราะว่าดาราฟอร์ฟันเขาปฏิเสธเขาปฏิเสธทุกอย่างเลยนะ
แต่น้องก็ยืนยันบอกว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามโพสต์พี่
ส่วนดาราชายที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนยื่นเยลลี่
ให้กับหนูเนี่ยเธอยืนยันไม่เป็นความจริง
ดาราชายเป็นคนยื่นให้จริงค่ะพี่
แต่ตอนนี้หนูพูดได้แค่นี้ละกันหนูไม่อยากพูดอะไรเพิ่ม
เพราะหนูอยากหาหลักฐานกำลังรวบรวมหลักฐาน
ผู้เสียหายบอกต่ออีกนะคะบอกว่าตัวเองไม่ได้นัดกับดาราชาย
แต่มากับรุ่นพี่ที่ฝึกงานซึ่งเป็นเพื่อนของดาราชายอีกที
และน่าจะเป็นความบังเอิญที่มาเจอกัน
การที่ออกมาโพสต์แบบนี้ไม่ได้ต้องการทำให้ใครเสียหาย
แต่เมนหลักจริงของการโพสต์ครั้งนี้
คือต้องการออกมาเตือนภัยผู้หญิงให้ระวังตัว
คนที่อ่านก็เป็นเพื่อนนั่นเองและเพื่อนนั่นแหละเป็นคนแชร์ออกไปนะคะ

ค่ะ เขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้นัดน้องมาที่ร้านสวีทนี่ใช่ป่ะ?

มาเจอค่ะตามที่หนูโพสต์

แล้วทีนี้เขาก็ยื่นให้น้องกินเหรอ?

ค่ะตามตามตามที่หนูโพสต์เลยเนาะตัวหนูเองอะค่ะหนูรู้ดีที่สุดว่าอะไรเป็นอะไรนะคะก็อย่างที่หนูโพสต์

น้องไปที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาได้ตามไปดูน้องที่โรงพยาบาลด้วยไหม

ไม่มีอะไรเลยคือทุกอย่างหนูได้พิมพ์บอกไปตามนั้นเลยก็คือตามนั้นเลยค่ะคือมีแค่นั้นจริงคือ
เขาไม่ได้ไม่ได้อะไรกลับมาเลยก็คือตามนั้นเนอะ
จากนี้นะคะผู้เสียหายบอกเพิ่มเติม
บอกว่าหลังจากที่มีอาการคล้ายจะหมดสติเวียนหัวมาก
ก็ไป พากันขึ้นรถไปโรงพยาบาลเอง
ไม่ได้พาไปไม่ได้โทรศัพท์หา
ไม่ได้แสดงอาการเป็นห่วง
แต่อย่างใดแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง
ไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมถามว่าแนวทางการดำเนินคดีหลังจากนี้
เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะ

รอผลการตรวจร่างกายของน้องที่ออกมาโพสต์

ถ้าเกิดว่าผลการตรวจร่างกายออกมาแล้ว
แล้วก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
ก็ต้องมีการตรวจสอบว่าไอ้สารเสพติดที่เจอในร่างกาย
เกิดจากเยลลี่ที่ทานไปหรือไม่อย่างไร
หลังจากนั้นจึงจะสามารถเชิญตัวดาราชาย
มาสอบปากคำได้แล้วที่สำคัญต้องไปพิสูจน์นะคะ

ดาราชายเป็นคนยื่นให้หรือน้องที่เป็นผู้เสียหาย
กินเข้าไปเองแล้วเยลลี่เนี่ยเป็นเยลลี่ของใคร
ทั้งหมดทั้งมวลต้องไปพิสูจน์
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูจากพยานหลักฐานส่วนนี้
ต้องบอกเลยนะคะว่ายังอ่อน
ยังอ่อนในแง่ไหนในอ่อนในแง่ที่ว่าจะทำสำนวน
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหากับดาราชายนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพัทรพงศ์สนิทวงณอายุทยา
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานสามบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจร่างกายของผู้เสียหายว่า
สาเหตุที่ทำให้น้องผู้หญิงคนนี้

เกิดจากเยลลี่ที่กินไปจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกอะไรได้ทั้งนั้น
น้องผู้เสียหายหมดสติจากสาเหตุอะไร
ส่วนที่เรียกดาราชายมาสอบปากคำนั้น
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดต่อก็เลยฝากบอกไปนะคะ

ก็ควรให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ยืนยันนะคะว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องที่เป็นความรู้ใหม่กับสาวหลายคนนะ
ใช่ค่ะและในขณะที่รอผลตรวจร่างกายของน้องนักศึกษาฝึกงาน
สรุปแล้วในร่างกายเขามียาเสพติดหรือมีสารแปลกปลอม

เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเยลลี่ที่เธออ้างถึงหน่อยเนี่ยนะคะ
เยลลี่ซองแบบนี้ชื่อของเขาคือ
ชื่อน่ารักนะเยลลี่ยิ้มแฉ่ง

เยลลี่นี้นะคะมีส่วนผสม
นิยมในต่างประเทศนิยมเอามาทำอะไร

เยลลี่ในลูกอมในช็อกโกแลตในคุกกี้
คือในต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นสินค้าลักษณะแบบนี้นะ
เป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย

พูดถึงประเทศไทยล่ะยังผิดกฎหมายอยู่นะคะ

เยลลี่นี้ได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่น
เพราะเขาบอกว่ารับประทานไปแล้ว
จะทำให้เกิดการผ่อนคลายอารมณ์ดี
เคลิปเคลิ้มเคลิบเคลิ้มกันไปประมาณนี้
นี่ไงก็เลยกลายเป็นเยลลี่ยิ้มแฉ่ง
แต่บางคนแล้วทานไปแล้วมันไม่ใช่ไง มันไม่ยิ้ม
ว่ามันเป็นไปตามที่น้องเอามาโพสต์นะ

ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ